ใครเคยเจออะไรแบบนี้บอกมาได้ผ่านทางไลน์หน้าจอ
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมบอกมาว่าคุณผู้ชมชมมาจากจังหวัดไหน

มีการออกมาตรการห้ามขายเหล้าออกมาหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าตอนนี้หลายจังหวัดจริงที่มีมาตรการนี้จำนวนวันก็ไม่เท่ากันนะคะ
อย่างที่ศรีสะเกดกับที่สงขลาเนี่ยสั่งเลย
ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายนนะคะ

ใช่แล้วเริ่มวันนี้แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดใครฝ่าฝืนนะมีโทษ
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทด้วย

นายวัฒนาพุทธชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกดก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตอนนี้จังหวัดยังมีอัตราการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น
ก็จะต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ต่างอย่างใกล้ชิด
ทีนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเลยออกเป็นคำสั่งมาเลยค่ะ
ห้ามขายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ฝ่าฝืนนะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็มีคำสั่งให้ประชาชนเนี่ย
สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งก่อนออกจากเคหสถาน
ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
อันนี้คือที่ศรีสะเกดบ้านคุณชิสาคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้านนี่ส่งข่าวมาไหมคะ

ถูกต้องเขาก็ดูแลเข้มงวดนะอยากจะให้ทุกคนปลอดภัย

จากที่ศรีสะเกดมาต่อกันที่สงขลาบ้างนะคะ
นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
ที่ประชุมเขาก็มีมติออกคำสั่งสามมาตรการมา
สามมาตรการนี้จะยับยั้งโควิด สิบเก้า
เดี๋ยวไปดูซิว่าที่สงขลาเขามีมาตรการอะไรบ้าง
อันดับแรกเลยคือต้องสวมหน้ากากอนามัย
จะเป็นหน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือจะเป็นหน้ากากผ้าก็ได้
เมื่อก้าวออกจากบ้านปั๊บเหมือนกับใส่รองเท้าคุณผู้ชม

ถูกต้องคือใส่เสื้อผ้าออกจากบ้าน

ก็คือแปลว่าต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ออกจากบ้าน

ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามก็มีโทษ
จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

แล้วอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
จะเริ่มมีผลพรุ่งนี้นะคะ

คุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งสองอย่างเลยทั้งจับทั้งปรับ
แล้วก็สามห้ามจัดงานสงกรานทุกระดับ
จะฉีดน้ำจะสาดน้ำจะปะแป้งในที่สาธารณะไม่ได้เลย
ไม่งั้นก็อาจจะเจอคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท

ซึ่งสามมาตรการนี้เพิ่มความเข้มข้น
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่สงขลานะคะ